หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เลยนะครับ
ภาพของประชาชนจำนวนมาก
นั่งแล้วก็นอนเรียงรายกันอยู่ริมถนน
หน้าสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพง
เพื่อที่จะรอต่อรถไฟไปยังจุดหมายปลายทาง
หลังจากถูกเจ้าหน้าที่รอปภไล่ออกมาให้นอนข้างนอก
ในภาพนี่มีเด็กมีผู้หญิงนะส่วนมากนี่นี่แหละ

ที่ผ่านมาพร้อมระบุข้อความว่า
บุคคลไร้ที่พึ่งต้องออกมานอนอยู่ด้านนอกยามวิการ
เกรงว่าจะเกิดอันตรายจากกลุ่มมิจฉาชีพ
เรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบว่า
จริงแล้วหัวลำโพงเขามีเหตุมีผลอย่างไรบ้างนะครับ
ทีมข่าวของเรานะครับก็ได้ลงสำรวจบริเวณรอบ
สถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง
หลังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลถึงเรื่องนี้อย่างมากเลยนะครับ
กรณีที่การรถไฟแห่งประเทศไทยไม่อนุญาตให้บุคคลที่มีรายได้น้อย
หรือบุคคลไร้ที่พึ่งไร้ที่พักพิงนอนพักค้างคืน

หรือบางคนก็ว่าไปนู่นบอกว่าเนี่ยหัวลำโพงเนี่ย
ให้เจ้าหน้าที่รอปภไล่ผู้โดยสารที่เขาไปนอน
ให้ออกมานอนริมถนนโอ้โหเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็สอบถามเรื่องนี้
ที่ปรึกษาผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
โดยผู้ว่าการที่ปรึกษาผู้ว่าการก็บอกถึงเหตุผล
ว่าทำไมถึงไม่อนุญาตให้บุคคลเหล่านี้เข้าพักอาศัยอยู่ภายใน
สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ
โดยบอกว่ามีประชาชนร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ถึงความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
รวมทั้งมีกลิ่นปัสสาวะทั่วบริเวณการรถไฟ
จึงได้มีปัญหาดังกล่าวมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อย
มีมาสองปีแล้ว แต่บุคคลเร่ร่อนก็ไม่เคยปฏิบัติตาม
จนกระทั่งเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
ก็เลยตัดสินใจไม่อนุญาตให้ใครก็ตาม
เข้าไปนอนด้านในหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที
แล้วก็จะเปิดให้เข้าอีกครั้งคือตอนตีสี่ของวันรุ่งขึ้น
เพื่ออะไรเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของหัวลำโพง
เขาได้ทำความสะอาดตามจุดต่าง
เพื่อเตรียมให้บริการในเช้าวันต่อไปไงครับ
ฟังเหตุและผลของทางที่ปรึกษาผู้ว่าการ

คนที่ไร้ที่พึ่งเนี่ยที่มานอนอยู่ในบริเวณโถงตรงนี้นะฮะ
บางครั้งก็กีดขวางกับผู้โดยสารที่เขาจะเดินทาง
ไปกับขบวนรถไฟนะครับอะไรต่างแบบนี้
ทางการรถไฟก็ได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มผู้โดยสารที่เดินทางนะฮะ
ว่าการรถไฟเนี่ยไม่จัดระเบียบไม่อะไรต่างนะฮะตรงนั้นแหละนะครับ
กลุ่มผู้โดยสารที่ จะเดินทางต่อในตอนเช้านะฮะ
ทางการรถไฟเราก็ได้มีการจัดสถานที่ให้รองรับ
สำหรับกลุ่มผู้โดยสารพวกนี้นะฮะ
คือเขาก็ยืนยันนะถ้าคนที่มีตัวคนที่เป็นผู้โดยสารจริงเนี่ย
เขาให้เข้าได้เขาตรวจตัวก่อนแล้วให้เข้าไปได้นะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลอื่นเขาไม่อนุญาตให้เข้านะ
ค่ะส่วนเรื่องของปัญหาคนไร้ที่พึ่งคนไร้บ้าน
ซึ่งชอบแอบเข้าไปนอนในหัวลำโพงเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก่อนหน้านี้ได้ร่วมมือกับกองบังคับการตำรวจรถไฟ
เข้ามาแก้ปัญหาในพื้นที่ไปแล้ว
แต่ยังพบว่ายังคงมีบางคนเขายังคงวนเวียนมายังจุดเดิม
เพราะมีคนนำอาหารมาแจกไงนะคะ
ก็ได้สอบถามไปที่เจ้าหน้าที่ของกระทรวงพัฒนาสังคม

ซึ่งเข้ามาตั้งศูนย์ช่วยเหลืออยู่ที่บริเวณนั้น
คำตอบว่าที่ผ่านมาการเข้าไปช่วยเหลือ
ช่วยเหลือไปมากกว่าร้อยละสี่สิบแล้วนะคะ
ซึ่งผู้ที่เข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือ
พมก็จะมีการจัดที่อยู่ให้มีการฝึกอาชีพให้
จนกระทั่งบางคนสามารถออกไปใช้ชีวิตได้อย่างเหมือนคนปกติแล้ว
แต่ว่าก็ยังมีบางส่วนนะคะเป็นจำนวนมากด้วย

เมื่อเข้าไปสู่กระบวนการตรงนั้น
มีบางคนที่ไม่สามารถปรับตัวได้แล้วก็อาจจะหนีออกมา

โดยในบริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพง
ทางพมก็ได้มีการจัดที่พักชั่วคราวไว้ให้
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูสภาพด้านใน
ก็พบว่าภายในห้องมีการเตรียมที่นอนพัดลมห้องน้ำไว้ให้
แต่จะสามารถพักได้แค่หนึ่งคืนเท่านั้น
จากนั้นจะนำเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือต่อไป

ขณะที่ทางด้านการรถไฟก็ยืนยันว่า
ก็จะไม่อนุญาตให้บุคคลไร้ที่พึ่งเข้าไปนอนในบริเวณดังกล่าวอีก
เพราะถือว่าก็เป็นการให้ที่พักพิงที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม
ดังนั้นจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย

และบุคคลเหล่านี้เขาก็จะได้รับการดูแลที่เหมาะสมต่อไป
นี่คือเหตุผลของการรถไฟเขานะครับ
แล้วก็ทางการรถไฟเองก็จะมีตำรวจรถไฟ
ดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะครับ

ยังบอกอีกนะครับว่าในเรื่องนี้อย่ามองว่าเป็นเรื่องของใจดำ

ต้องมองว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็เป็นเรื่องการพัฒนาให้ระบบทางการรถไฟเนี่ย
ไปสู่สากลตามแผนที่วางไว้
ขอให้ประชาชนที่รับชมข่าวนี้โปรดเข้าใจ
ส่วนที่ยังมีผู้ไร้ที่พึ่งนอนอยู่บริเวณโดยรอบ

คนเหล่านี้ก็คือมนุษย์ด้วยกัน
ก็อยากให้มีการแก้ไขในแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสม